กี้ดอมแนะนำแล้วนะครับว่าดูข่าวการเมืองยังไงไม่ให้เครียด
ทำหรือยังครับ ทำเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าข้างหลังดอมอ่านให้พี่หน่อย
ปิดสวิตช์พิธาหลุดนายก ลั่นอำลาพบกันใหม่
คุณผู้ชมครับผมจะไม่อารัมพบทแล้ว
ผมว่าคุณผู้ชมได้รู้บริบทของเมื่อวานนี้แล้วว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง
และนี่คือบทสรุปและนี่คือบทสรุปของการโหวตนายกในรอบพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ
ครับท่านประธานขออนุญาตครับท่านประธาน
ณปัจจุบันตอนนี้ครับมีเอกสารจากศาล รัฐธรรมนูญนะครับ
มีคำสั่งให้ผมถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ
เพราะฉะนั้นคงจะขออนุญาต
พูดกับท่านประธานว่ารับทราบคำสั่งนะครับ
แล้วก็ จะปฏิบัติตามอย่างที่เป็นคำสั่งจนกว่าจะมีคำ วินิจฉัยเป็นอื่นนะครับ
ขอใช้โอกาสนี้ในการอำลาท่านประธานจนกว่าเราจะพบกันใหม่
แล้วก็ขอฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับในการใช้รัฐสภาในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ
ผมคิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤษภาคมนะครับ
และถ้าเกิดประชาชนชนะมาได้แล้วครึ่งทางเหลืออีกครึ่งทาง
ถึงแม้ว่าผมจะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่
แต่ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคน ช่วยกันดูแลประชาชนต่อไปครับ

นี่คือบทสรุปครับของการโหวตนายกรัฐมนตรีในรอบของพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ถ้าไม่ ได้มี ปัจจัยอะไร เปลี่ยนแปลง นะครับ รัฐธรรมนูญนะครับมีคำ สั่งให้ผมครับ
คุณผู้ชมครับ ทันทีที่วาง บัตร นะครับก็ได้ รับเสียงปรบ มือจากเพื่อนสมาชิก นะครับ หยุดปฏิบัติหน้าที่ หยุดปฏิบัติหน้าที่ครับ
แล้วก็มีการให้กำลังใจกันนะครับ
เพื่อไทยก็นำภาพที่ท่านสเก็ตเอาไว้นะฮะขอบคุณคุณ

หลังจากนั้นนะครับคุณพิธาก็ค่อยเดินออกมาแล้วก็ชูกำปั้น
นะครับส่งสัญญาณว่านะครับ

ชูทั้งกำปั้นขวากำปั้นซ้าย
แต่คุณผู้ชมเหตุการณ์ก่อนที่นายพิธาจะกล่าวอำลา

คือตอนนั้นมีข่าวออกมาบอกว่า
สารรัฐธรรมนูลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วใช่ไหม
ทำให้ สส พรรคก้าวไกลเนี่ย นะครับ เปลี่ยนแปลงไปครับนะครับขอบคุณ มาก

หนึ่งใน นั้น นั่งข้างๆคุณพิธา ได้ทำ หน้าที่เป็

นายนัทวุฒิบัวประทุมสสบัญชีรายชื่อ
พักก้าวไกลนะครับคนที่ใส่แว่นอะ

ใส่แว่นเออคนที่นั่งนะ
ร้องไห้ออกมาครับร้องไห้ออกมา
ตัวสั่นจนคุณพิธาต้องเอาไปจับ
ใจคุณพิธาเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละ
คิดยังไงตอนนั้นก็ไม่รู้แต่ไปปลอบเพื่อนก่อนนะครับ
โอ้โหเช่นเดียวกับนายชุติพงศ์พิภพพินโยสส
ระยองเขตสองพรรคก้าวไกลฮะ
ก็เดินไปสวมกอดนายพิธาปาดน้ำตากันใหญ่
นางสาวทิสนาชุนฮวันสสกทมเขตสองพรรคก้าวไกล

ขณะที่นายปฏิพัฒน์สันติพาดานะครับรองประธานสภาคนที่หนึ่ง
ก็เดินไป พูดไปคุยแล้วก็ไปให้ กำลังใจ คุณพิธาที่ ใช้ ระเบียบ

ซึ่ง ขณะนั้นนะครับ นายพิธา เนี่ยรับทราบ คำสั่งศาล ใน การเลือก นายก รัฐมนตรี ซึ่งจะเป็น ปัญหา
แล้วก็เดินออกจากห้องประชุมไป
นะครับก็สร้างความตื่นตกใจให้กับสื่อมวลชนแล้วก็ลูกพัก
พักร่วม จัดตั้งรัฐบาลด้วยนะฮะ แล้วก็มีการเดิน
มาฟังการถกเถียงในประเด็นข้อเสนอ
นะครับว่าจะเสนอชื่อต่อได้หรือเปล่าอันนี้เป็นเหตุการณ์ก่อน
เหตุการณ์นี้นะนะครับแต่อากับกริยาของนายพิธา
คุณผู้ชมนะครับยังคงยิ้มสลับกับสีหน้าที่ตึงเครียดในบางครั้ง
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะนี่คือบรรยากาศทั้งหมด
เมื่อวานนี้นะครับกล้องหนึ่งตัวต้องจับเลย
เราก็ ก็จะได้จบครับถ้าสภา มีมติอย่างไร เนี่ยไม่ต้อง รบกวนท่านประธจับนะครับว่า คุณพิธานะครับมี ปฏิกิริยาอะไรบ้างครับคุณผู้ชมฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะเมื่อกี้มุมที่พี่เบิร์ตเปิดให้ดู
แล้วพี่เบิร์ตถามแต่ต้น รายการว่า ได้ ฟังได้ดู ช็อตนี้ กี่ ร้อยรอบกัน แล้ว จ ผมผมเรียนว่าให้เดินตาม เนี่ยครับจะได้ ตาม เป็นการผิดข้อ บังคับ น
จริงมัน มีหลายมุมนะเมื่อ กี้พี่เบิร์ดให้ดูกล้องในมุมของสภาถูกปะผิดกฎหมายครับขอบคุณท่านประธาน ครับ
น้ำแข็งมีอีกมุมหนึ่งถึงแม้จะเป็นช็อตเดิมนี่ค่ะ
มุมที่สอสอของฝั่งก้าวไกลถ่ายเอาไว้ได้

ว่าเป็นมุมกล้องของทางสสฝั่งก้าวไกล แล้วเนี่ยค่ะได้ถ่ายภาพเอาไว้ มันอาจจะได้อารมณ์ความรู้สึกต่างจากมุมสูงที่เป็นกล้องของสภานะ คะแล้วอย่างที่บอกว่าการที่ยกมือขึ้นกล่าวอำลากลางสภา แล้วมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วตอนนั้นเนี่ยปีหกสองคุณครับ อืมเออ ธนาธรพรรคอนาคตใหม่ แล้วคราวนี้มาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง คุณ อืม ฮะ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

แล้วด้านขวาก็คุณวิโรธด้วย

เมื่อครั้งปีหกสองนะคะ

ซึ่งสิ่งที่เหมือนกันของคุณธนทร
คุณพิธาเราพยายามเปรียบเทียบเฟรมภาพนะ
ซ้ายเป็นของคุณธนทร

ก็คือยอมรับคำสั่งที่สารรัฐธรรมนูล
สั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่สอสอ
แล้วเนี่ยค่ะทั้งสองคนก็มีการลุกขึ้นกล่าวต่อที่ประชุม
แต่ขณะที่คุณธนทรกล่าวก็จะมีเสียงแบบเสียงโหมานะคะ
แล้วหลังจากนั้นคือทั้งสองคนเหมือนกันค่ะ

แล้วท่าทางเห็นไหมคุณพิธาก็ชูกำปั้นขึ้นมา
เหมือนกับที่จะบอกเป็นสัญญาณว่าจะสู้ต่อไป
นี่เอาสองภาพประวัติศาสตร์ทางการเมืองที่เคยเกิดขึ้นปี หกสอง และปีนี้มาเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ ครับ
คล้อยหลังจากที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐเนี่ยเดินออกจากสภาไป
ก็เป็นช่วงของการโหวตละโหวตมติว่าจะให้มีการเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกซ้ำครั้งที่สองหรือไม่
ผลออกมาก็คือ ทั้งสภาเนี่ยสามร้อยเก้าสิบห้าเสียงเห็นชอบว่าไม่ควรเสนอซ้ำนะคุณผู้ชม
แล้วก็ทำให้ประธานวันนอร์ปิดการประชุมเลยครับ
คะแนนที่ออกมาจึงเห็นทั้งหมดสามร้อย

ที่ประชุมนี้มีมติเกินกึ่งหนึ่งนะครับ
เห็นว่าการใช้มติตามข้อ สี่สิบเอ็ด ดำเนินการใช้ได้
ก็คือไม่สามารถจะเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำได้ในสมัยประชุมนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าหมดระเบียบ วาระของการประชุม แล้ว ผมขออนุญาต ปิดประชุมครับ ท่านท่านประธานครับท่าน ประธานครับขออนุญาต นิดนึงครับขออนุญาตครับท่านประธานก่อนอื่นเลยขอขอบคุณล่ามภาษามือของเราอาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรด้วยนะครับ และภาพที่เห็นไปคุณผู้ชม ครับ
ตอนตอนที่ ประธานสภาอย่าง อาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาเนี่ย ก็ ขาน ขาน คะแนนแล้วก็เป็นมติของที่ ประชุม สามร้อยเก้าสิบห้า เสียงครับเห็นชอบ การ ใช้มติ ค่ะสามร้อยเก้าสิบห้าก็ถือว่าที่ประชุมนี้ มีมติเกินกึ่ง หนึ่ง นะครับ เห็นว่าการใช้มติ ตาม ข้อ
ข้อ สี่สิบเอ็ด ก็คือไม่สามารถจะเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำได้ในสมัยประชุมนี้ แล้วก็ปิดประชุมไปเลยในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาที
นี่คือเสียงที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในที่ประชุมครับ

ไม่เห็นด้วยซึ่งหมายถึงอยากจะให้เสนอชื่อคุณพิธา
โหวตซ้ำอีกรอบหนึ่งสามร้อยสิบสองก็แพ้ไป
งดออกเสียงในแปดแล้วก็ไม่ลงคะแนนเสียงเลยคือหนึ่งเสียงครับ
ประธานสภาอย่างคุณวันมุธมัธนอมธาครับ
บอกว่าการเสนอชื่อของคุณพิธาในสมัยการประชุมนี้ก็ทำไม่ได้แล้ว
ส่วนการโหวตครั้งต่อไปครั้งที่สามคือ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้คุณผู้ชม
ในเวลาเก้านาฬิกาจดไว้เลยนะในปฏิทิน
แต่จะมีการเสนอชื่อแล้วผ่านโหวตได้หรือไม่
ไม่อาจทราบได้ ขึ้นอยู่กับระบอบรัฐสภา
ท่านประธานวันนอร์ย้ำว่าจนถึงขณะนี้
ไม่ได้มีความกังวลใจในการปฏิบัติหน้าที่ประธานสภาผู้แทนราษฎร
เพราะได้ทำหน้าที่ควบคุมการประชุม
การ อภิปราย ให้อยู่ในความ เรียบร้อยพศสองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ด
แม้ว่าตลอด การประชุม เมื่อวานนี้ จะมีการลุกขึ้นประท้วงอยู่ หลาย ต่อหลายครั้งได้ กำหนดหลัก เกณฑ์และวิธีการให้การพิจารณาความเห็
ครับ แต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น จะมีการประชุมเพื่อเลือกนายก ในคราวต่อไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ หวังว่าในการประชุมคราวต่อไปคงจะ
รับความร่วมมือจากสมาชิกรัฐสภาเช่นนี้ครับ ในฐานะเป็นประธานสภา ยี่สิบเจ็ด อยากให้ได้นายกจบเลยไหมครับ
ไม่แน่ใจครับแต่ว่าประชาชนทั่วไปนะครับก็อยากให้มัน เสร็จสิ้นเพื่อจะได้นายกรัฐมนตรีโดยเร็วครับครับ
ไม่มีการท้อใจเป็นเรื่องธรรมดาครับ

นักข่าวของไทยรัฐทีวีพยายามจะตามสัมภาษณ์ท่านประธานวันนอ
แต่ท่านก็ขึ้นรถแล้วก็ออกจากรัฐสภาไปเลยคุณผู้ชมฮะ

เพื่ออารมณ์ต่อเนื่องช่วงที่จังหวะปิดสภา

ท่าน ผู้กำลังอภิปรายอยู่ครับว่าตกลง เนี่ จังหวะที่ กดออดแอด
นะครับตามข้อบังคับข้อที่ สี่สิบ ห้านะครับ คุณวิโรจน์พยายามจะ พูดอะไรครับฟังฮะ

ท่านประธานครับขออนุญาตนิดนึงครับ ท่านประธานครับ ผมขออนุญาต
ขออนุญาต ประชุมครับ ท่านประธานครับ ผม

ไม่ทันจริงครับเพราะว่าสัญญาณออดขึ้นดังแล้วหมดเวลาแล้ว
ทีมข่าวไทยรัฐ ทีวี ตามไป ถามคุณ วิโรจน์ผมตอบแบบฟอร์มแล้วขออนุญาตท่านประธานในที่เรียบ
คุณวิโรธลักษณะอดีศรสอสอบัญชีรายชื่อก้าวไกล
คือที่ยกมือพยายามจะชี้แจงให้เข้าใจ
เพื่อจะบอกว่าท่านประธาน นะครับที่สรุปบอกว่าจะเสนอพิธาซ้ำไม่ได้
ซึ่งจริงที่ ถูกต้อง ต้องพูด ว่าการ เสนอจะต้องเป็นไปตามข้อ บังคับข้อที่ สี่สิบเอ็ด ถ้าประธานอนุญาตแล้ว คงเขตไม่ว่าจะเป็นผม หรือ ประธานที่ ปฏิบัติหน้าที่แล้ว ก็ ก็
คือ ถ้ามี เหตุการณ์ ที่เปลี่ยนแปลงสามารถเสนอได้ ขอเปิดนะ สามสิบแปดวินา

คือครั้งนี้เนี่ยเสนอชื่อคุณพิธาคนเดียวใช่ไหม

มีคนมาแข่งด้วย ก็แบบนี้เหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปแล้วไง
คุณพิธาก็จะเสนอชื่อได้ไงคุณวิโร
ต้องการจะบอกประธานว่าขอให้ท่านสรุปแบบนี้ นะครับ
แหล่งข่าวจากพักเก้าไกลอธิบายเพิ่มเติมบอก
หากดูระเบียบบังคับการประชุมข้อที่สี่สิบเอ็ดระบุว่า
หากเสนอยติเดิมซึ่งการเสนอในครั้งนี้
มีการเสนอชื่อนายพิธาริมเจริญรัฐเพียงคนเดียว
เหมือนเดิมกับการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่หนึ่ง สิบสาม กรกฎาคม
แต่หากครั้งที่สามมีการเสนอผู้ท้าชิงนะครับเพิ่มขึ้นมา
หรือเหตุการณ์ที่ต่างกับที่ผ่านมาเนี่ยยติมันจะไม่เหมือนเดิม
ซึ่งอันนี้เนี่ยเบิร์ตอธิบายให้ฟังง่ายเมื่อกี้แล้วนะครับ
ลองฟังคุณวิโรธอีกทีฮะ ท่านประธานเปลี่ยนใจครับ
ถ้าเกิดเรา ดูการประชุมนะครับตั้งแต่แรกจนจบเนี่ย
เราก็พยายามทำให้การประชุมเรียบร้อยถูกไหมครับ
แต่ว่าถ้าเราพบอะไรที่มันไม่ตรงไปตรงมา
เราพบอะไรที่พยายามที่จะศรีถนนชัยเนี่ยนะครับตีความ

เพื่อตีความตัวบทกฎหมายเพื่อลิดรอนผลประโยชน์ของประชาชน

เราเองก็คงปล่อยให้ทำอย่างนั้นไม่ได้
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อยู่ในสำนึกของพวกเรา

เพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์ให้บ้านเมืองไปต่อได้ให้บ้านเมืองมีทางออก
นี่แหละครับ คุณผู้ชมครับสิ่งที่ นายวิโรธพยายาม จะยกมือ ถ้าเกิดเราดู การประชุมนะครับตั้งแต่ แรกจนจบเนี่
เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ได้ได้พูดถึงเรื่องการทำหน้าที่ของประธานสภาเอาไว้ในข่าวเย็นไทยรัฐ
ท่านบอกว่าถ้าถามว่าผมนี่แหละถามถามว่า
อาจารย์วันนอร์ได้ ทำหน้าที่อย่าง สุดความ สามารถหรือ ยัง มีตอนนี้ มีท่าน ณัฐพงษ์เรือง ครับอืม
ทั้งสองท่านก็คืออาจารย์สุริพันธ์นะครับจาก จุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัยเนื่องจากรัฐธรรมนูญมาตรา
กับอาจารย์สุภาพบอกว่าอาจารย์วันนอร์ ก็ได้ พยายามแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบสอง
พยายามแล้วอาจารย์ วันนอร์ก็ คงจะหวังว่าให้กระทำในที่ประชุม
เมื่อเปิดให้อภิปรายกันไปน่าจะได้จุดยุติที่ว่า
จะสามารถเสนอชื่อนายพิธาได้อีก
แต่ปรากฏว่าสถานการณ์ไม่เป็นแบบนั้นก็ยาวไปจนถึงขั้นลงมติ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับอาจารย์สองท่านมองว่า
มันช้าไปมันทอดระยะเวลาไป นะครับเพราะฉะนั้น
อาจารย์สิริพันธ์ใช้คำว่าพิรีพิไรเกินไป
จำได้ใช่ไหมว่าเมื่อวานตอนเปิดประชุมสภาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ก็จะมีการประชุมของ ตุลาการ ศาลรัฐธรรมนูญ ควบคู่ไปด้วยจึงเห็น ทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบห้า
แล้ว คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าหรือไอ้การ ทอดเวลานานๆเนี่ยให้มันเนิ่น ช้าไปเนี่ย ไทย เนื่องจากรัฐธรรมนูญ มา
เป็นการรอมติหรือว่าคำวินิจฉัยของศาลหรือเปล่า
คือก็มีคนพูดเหมือนกันเพราะว่ามติของศาลเนี่ย
จะออกมาตอนประมาณสักเที่ยง

ที่มันล่วงเลยมาอีกทั้งหมดถามกันอยู่โต้กันอยู่ประเด็นเดียวเนี่ย

ก็มติออกมาแล้วก็ยังยังอภิปรายกันต่อนะฮะจนกระทั่งก็มีวิวาทะกันออกมา
แต่ว่าสิ่งที่สังคมสนใจน้ำแข็ง ช่วยแจกแจงรายละเอียดหน่อยได้ไหม
พี่เบิร์ตเอาจริงถ้าเกิดว่าดูภาพ
สามร้อยสิบสอง เสียงพอเราเห็นตัวเลขนี้
คือเมื่อวานมติที่เขาลงกันคือไม่สามารถเสนอชื่อนายพิธาซ้ำได้ ครับ
ฝั่งที่ออกมา สามร้อยสิบสอง เสียง ไม่เห็นด้วย
แต่พอเราเห็นตัวเลขนี้เราก็เข้าใจว่าแปดพักร่วม

คุณผู้ชมมันมีทั้งงอกและมีทั้งหาย
ภายใต้ สามร้อยสิบสอง เสียงเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่
ดู ข่าว นี้ให้ดี เชื่อไหม ข้อ บังคับ นะครับ ของ ที่เรา
แม้กระทั่งแปดพรรคร่วมยังมีคนที่ไม่ได้อยู่ในสามร้อยสิบสองเสียงนี้
ผลการลงมติค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
คือไม่สามารถนำชื่อคุณพิธากลับมาเสนอโหวตซ้ำได้
เพราะว่าขัดกับข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ สี่สิบ

เสียง ส่วนใหญ่ที่ออก มาเมื่อกี้ก็รายงานไปแล้วใช่ไหม เพื่อนที่อยู่ข้างนอกไม่ ทราบครับ ครับ
ต่อ สามร้อยสิบสอง เสียง ซึ่งแน่นอนค่ะ
อดีตพักร่วมรัฐบาลเดิมเนี่ยเขาก็ลงมติไปในแนวทางเดียวกันอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยพลังประชารัฐ
รวมไทย สร้างชาติประชาธิปัตย์ชาติไทย พัฒนา ชาติพัฒนากล้า บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา
พรรคครูไทยเพื่อ ประชาชน ท้องที่ ไทยแล้วก็ประชาธิปไตยใหม่ กรณีนี้นะครับเป็นกรณี ใช้บัตรที่
แล้วก็ แสดงตน มี คุณชวนหลีกภัย คุณบัญญัติบรรทัดฐานอืม
สสบัญชีรายชื่อประชาธิปัตย์เนี่ยที่ลงมติงดออกเสียงนี่ค่ะ
ขึ้นอยู่หน้าจอสองท่านนี้
ทีนี้ฝั่ง สามหนึ่งสอง สามร้อยสิบสอง เสียงที่ลงมติไปว่าไม่เห็นด้วยเนี่ย
เป็นเสียงจากแปดพักร่วมรัฐบาลที่ลงมติไปในแนวทางเดียวกัน
ยกเว้น พรรคเสรีรวมไทย
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ค่ะหัวหน้าพักเสรีรวมไทยเนี่ยแหละ
ไม่ลงมติไม่ลงคะแนนเสียงนะคะ
ส่วน สว ส วส่วนใหญ่ สองร้อยสิบเอ็ด เสียงเนี่ยก็ลงมติเห็นชอบอัค เดชครับ ครับกับเรียนท่าน
ก็คือเสนอชื่อคุณ พิธาซ้ำไม่ได้ ที่ ต้องการแสดง ตนแล้วก
แล้วในจำนวนนี้มีสวสองเสียง
ที่เดิมน่ะลงมติหนุนคุณพิธาเป็นนายกในรอบแรกนะ
แต่รอบนี้ กลับลำ แสดงตน
เห็นด้วยกับยติก็คือไม่ให้เสนอชื่อคุณพิธาซ้ำ

พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา กับสววันชัยสอนสิริค่ะ อืม
ส่วนผู้นำผู้นำเหล่าทัพกองทัพอากาศกองทัพเรือปลัดกลาโหม
ก็ลงมติเห็นด้วยเช่นกันนะคะ
ทำให้เสียงสวนะถ้าเกิดว่าไปเทียบกับตอนครั้งที่ โหวตคุณพิ ธา ระเบียบวาระที่ หนึ่ง
รอบแรก สิบสาม เสียงน่ะจะลดลงมานะดอม
เหลือแปดเสียงเท่านั้นในรอบนี้
แล้วคะแนนงดออกเสียงแปดเสียงเนี่ยเป็นสวหกคน

ส่วนสวที่ไม่ลงคะแนนหนึ่งคนก็คือคุณวีรศักดิ์โคสุรัตน์นะคะ อืม